มันมีคนร้ายคุณผู้ชมฮะคนร้ายที่สมุทรปราการเขาโดนตำรวจจับ
เรื่องของคดีอาวุธปืนแต่ทีนี้อาศัยจังหวะตำรวจเผลอ
วิ่งหนีฮะ วิ่งหนีแล้วก็วางแผนนะถอดเสื้อผ้าล่อนจ้อนเลยรอดไม่รอดไปดูกัน ค่ะ
โอ้โหอานนท์หยุดก่อนอานนท์อานนท์ร่อนจ้อนแบบนี้ไม่ได้ครับ
หรือว่าชุดฉลามขาวต้องคุมตัวไปเลยคุมตัว
มาจากพื้นที่ป่ารกร้างในตะบนปากคลองบางปรากฏครับ

เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ต้องเอาเสื้อผ้ามาให้สวมใส่
แล้วก็นำตัวไปสอบประคำที่โรงพัก
แต่ว่าก่อนจะถึงเหตุการณ์นี้นะคุณผู้ชมฮะ

กล้องวงจรปิดหน้าสภพระสมุทรเจดี
ที่สมุทรประการบันทึกภาพตอนที่นี่

ในพื้นที่สพสาคลามาฝากขังชั่วคราว

แต่ไอ้ขณะตอนที่จะขึ้นบันไดบันไดโรงพักครับ
ใช้จังหวะทีเผลอนะคุณผู้ชมฮะ อ่า

แต่ตอนออกตัวใส่ตีนหมาไปเร็วเลยนะ
หมาไปเลยตอนแรกนึก ว่าไม่มี แรง โอ้โ ห
วิ่งไปซ่อนตัวในพื้นที่ป่ารกร้างห่างจากโรงพักประมาณร้อยเมตรครับ
ตำรวจก็ระดมกำลังปิดล้อมพื้นที่
ชั่วโมงก็จับกลุ่มตัวอานนท์ไว้ได้โดยละม่อมครับ
ผู้ต้องหาเนี่ยสารภาพว่าอ๋อกลัวจะถูกดำเนินคดีก็เลยตัดสินใจหนี
ระหว่างนั้นคิดจะล่อตำรวจล่อยังไง
ทำให้ตำรวจสับสนด้วยการถอดเสื้อถอดผ้าครับโยนทิ้งไปคนละทิศคนละทาง
โอ้โหนี่แยบยน แยบยนต์นะอานนท์นะ
ตำรวจจะได้ตามหาไม่ถูกแล้วตนเองจะได้ซ่อนตัวได้สะดวก
สุดท้ายก็ไม่รอดครับเนี่ยตำรวจไทยเก่ง
เบื้องต้นอานนท์ก็ถูกแจ้งข้อหาเพิ่มเติมอีกหนึ่งข้อหาก็คือ
หลบหนีการควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจไปครับไม่รอดนะอานนท์